ยังไม่หมดนะคะวันวาเลนไทยยังมีเรื่องโหดอีก
อย่างที่เล่าไปค่ะมีธอมสาวที่อุบล

แต่ภาพที่ไลฟ์ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการไลฟ์บอกรัก
การกินข้าวสวีทหวานมันคือไลฟ์ซ้อมแฟนผู้หญิงอะค่ะ
แล้วผู้หญิงเขาก็ร้องไห้แล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
ชาวเน็ตก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
แต่ช่วยตรวจสอบคลิปนี้แล้วไปดูให้หน่อยค่ะ
ที่มึงทำมึงไม่ไม่รู้สึกรู้สา
กูเจ็บพังเขียวไปหมดแล้ว ด่าเด็กกูอะเด็กกู
แม่ โอ้ยไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวจริงๆอะ
กูเป็นคนดีมามากพอแล้วนะ
เออมันดีต่อไปปล่อยให้กูคนเลวไป
มึงอะ ฮะ เจ็บเป็นด้วยเหรอ
กูก็เตือนมึงแล้วนะวันนั้นน่ะ

เพราะว่ามันก็เป็นภาพของความรุนแรง
เราก็ไม่ได้อยากที่จะนำเสนอเท่าไหร่
เป็นคลิปไลฟ์ในเฟซบุ๊คค่ะ
จะได้ยินว่าเสียงเนี่ยที่พูดคุยกันก็คือเสียงผู้หญิงทั้งสองฝ่ายแหละ
ก็คือเป็นแฟนกันนะคะเป็นธอมกับผู้หญิง
ก็มีการทำร้ายร่างกายและมีการขู่ฆ่ากันด้วย
ก็เราจะได้ยินเสียงเนาะทั้งเสียงด่าทอทะเลาะกัน
ลงไม้ลงมือแล้วก็เสียงกรีดร้องร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดของฝ่ายที่ถูกกระทำ
คนที่อัดคลิปนี้เป็นพลเมืองดีคืออัดออกมาจากไลฟ์ในเฟซบุ๊คอีกทีนึงนะคะ

พอตั้งสติได้ก็เลยกดอัดคลิปจากหน้าจอเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ถ้าเผื่อว่าคนที่ ถูกทำร้ายเนี่ยมันเป็นอันตรายที่มากมายหรือว่าสาหัส
ก็จะได้มีการช่วยเป็นพยานแล้วก็เป็นหลักฐานได้
จนกระทั่งเขาตัดสินใจส่งคลิปนี้ให้กับเพจต่าง

เพื่อที่จะให้ช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือ
ผู้สื่อข่าวพยายามตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อุบลราชธานี
แต่ปัจจุบันน่าจะไปทำงานที่บริษัทผลิตอะไหล่ที่สมุทรปราการ
ส่วนผู้หญิงน่าจะเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อในพื้นที่
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่า
สถานที่เกิดเหตุจริงพิกัดจริงเนี่ยมันคือที่ไหน
แล้วก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วย
ก็เลยยังหาพิกัดไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนยังไง